พุ่มข้าวบินเป็นชื่อตามลักษณะลายที่คล้ายคลึงกับพานพุ่มที่จัดถวายพระ
และพุ่มข้าวบินที่ประดับตกแต่งบริเวณปลายยอดของบุษบก
การนำลายอื่นๆมาร่วมตกแต่งในลายพุ่มข้าวบินทำให้เกิดความงามเพิ่มขึ้น
เช่นลายพุ่มเข้าบินหน้าสิงและลายพุ่มเข้าบินกระหนกใบเทศ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน